สายการบินของไทยเรายังสามารถทำการบินเข้ายุโรปได้ตามปกตินะครับ
คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมกันทั้งหมดสิงหาคมปีหน้าครับ
เรื่องนี้คุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มทีเดียว
ประกาศผลการตรวจสอบมาตรฐานการกำกับดูแลสายการบินของไทย ให้สามารถบินเข้ายุโรปได้ต่อไปนะครับ
พร้อมกับคงสถานะการบินไว้เหมือนเดิมด้วย
เขาบอกว่าข้อหนึ่ง ไม่ห้ามสายการบินของไทยทำการบินไปยุโรป

เพื่อที่จะได้มีมาตรฐานความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด
แล้วก็สามนะฮะอนาคตมีความจำเป็นในการคุ้มครองผู้โดยสาร
อ่าอันนี้แปลว่ามีขู่ไว้นิดนึงนะ
นอกจากข่าวดีสองข้อเขาขู่ไว้หน่อยข้อที่สามนี้
ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแถลงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ซึ่งอันนี้เขามองเห็นมองไประยะ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ
จากนี้ต่อไปนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง
ทั้งในเรื่องการตรวจสอบการสร้างกติกา แล้วก็การดำเนินงานให้แล้วเสร็จทั้งระบบในเดือนสิงหาคมปีหน้า
เรื่องนี้คุณจรัมพรโชติกเสถียรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ก็กล่าวว่ายังคงให้บริการไปยุโรป สิบเอ็ด เส้นทางเหมือนเดิมตามปกติ
คือระดับสูงสุดของโลกในระยะต่อไปนะครับ
นี่ต้องบอกว่าการบินไทยเราก็เคยได้รับการสุ่มตรวจนะ
ก่อนหน้านี้นะฮะในสนามบินต่างประเทศ แล้วก็ผ่านการทดสอบด้วยนะครับ
เพราะว่าการบินไทยก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างดีมากอยู่แล้วนะครับ
ปัจจุบันในแต่ละปีการบินไทยมีรายได้จากการดำเนินธุรกิจสายการบินเส้นทางบินยุโรป
คิดเป็นจำนวนหนึ่งในสามของรายได้หลักทั้งหมด
ก็คือประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ก็คือมากกว่า หกหมื่น ล้านบาทต่อปีทีเดียวนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีขอขอบคุณ
ขอบคุณสหภาพยุโรปที่เห็นความตั้งใจและแนวทางของรัฐบาลไทย
ในการแก้ไขปัญหามาตรฐานการบินพลเรือนของประเทศ
โดยยังคงสถานะมาตรฐานการบินของไทยเราไว้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของการทำงาน
เพื่อยกระดับมาตรฐานการบินของไทย
ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ทุกประเทศยอมรับได้
จากนี้ไปจะมีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด
เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของไทยในด้านการบินให้กลับคืนมาครับ
เมื่อวานมีทั้งความคิดความเห็นของผลเอกประยุทธ์
แล้วก็ความคิดความเห็นของนายสมคิตจตุศีพิทักษ
รองนายยกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านเศรษฐกิจโดยตรง
บอกว่าโอ้โหได้รับข่าวดีแบบนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ตัดสินใจโดยพิจารณาจากข้อเท็จจริง

เชื่อว่าจะช่วยเรียกความมั่นใจจากนักลงทุนและก็นักท่องเที่ยวได้
แล้วก็จะเป็นฐานในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นในปีหน้านะครับ
ตอนนี้ไทยกำลังเดินหน้าในการตรวจสายการบินใหม่ทั้งหมด สิบเอ็ด สาย

จำเป็นที่จะต้องมีบุคคลที่จะมาประเมินนักบินทุกสายการบินในประเทศไทย
แล้วก็มีขบวนการในการตรวจสอบประเมินคุณภาพมาตรฐานของนักบิน
แล้วก็จะให้เริ่มตั้งกลุ่มบุคคลที่จะมาประเมินภายในสิ้นปีนี้
แล้วก็เริ่มกันประเมินในต้นปีหน้านะครับ
ก็เรียกว่าเป็นการสอดคล้องกับการประเมินของภาคส่วนต่างๆรวมถึงจากต่างชาติด้วยนะครับ